สนุกดีที่แรกนะครับที่จะพาไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์โอ้โห
ที่นั่นนะเขาจัดงานกาชาติยิ่งใหญ่เลย

ต้องมีอยู่แล้วสุรินทร์เมืองช้าง
แต่ว่าไม่ได้มีดีแค่ช้างอย่างอื่นเขาก็มีดี
แล้วมีความสนุกสนานที่นี่ด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่ต้องใช้ความสามารถ

อะไรอะเขาแข่งกันเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยฮะ
ฝรั่งมังค่า พาเมียมานั่งอาบแดด Yeah.
มาทำไม นั่งทำไมทำอะไรกันอยู่คุณเล่า
เรียงแถวแล้วก็นั่งฟังกรรมกงกรรมการ

เขาเรียกบรรดาเขยฝรั่งจากเมืองสุรินทร์
นี่เขาไม่ได้นั่งกันเฉยนะ
เขานั่งแบบว่าเป็นคู่กันเลย

ใช่แล้วมีภารกิจที่จะต้องทำกันสำหรับในวันนี้

มาแข่งขันจับเจ้าเนี่ย

ปลาช่อนฮะ ปลาช่อน

แหวกไหว้อยู่ในบ่อน้ำตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องจับปลาช่อนแข่งกัน

บอกเลยมาเนี่ยนะใส่ลงไปในนี้เยอะมาก
เพื่อให้เหล่าบรรดาเขยฝรั่งแข่งขันในการจับปลาช่อน
ใครจับได้เยอะสุดชนะไปเลย

ฝรั่งเห็นแล้วงงโอ้นี่มันปลาอะไร
บอกเลยนี่มันช่อนฟิช ช่อนฟิช เป็นไงเป็นช่อนฟิช อะไรนะ
ฝรั่งบอกว่าไม่รู้จักช่อนฟีส

ช่องฟิตก็ไปแช่น้ำแข็งบ้าเหรอ

แล้วในอ่างเนี่ยนะที่เขาทำเนี่ยไม่ธรรมดา
เขาต้องมีพวกวัชพงวัชพืช
ใส่ลงไปด้วยไอ้เขียวน่ะเห็นไหม

ที่ซ่อนเอ อ ใช่แล้วมันจะได้คล้ายๆกับธรรมชาติของจริง ผมเล่าให้ฟังถึงกติกาก่อนที่จะไปดูภาพการแข่งขันนะครับ อ๋อมี ผักตบชวาอะไรอย่างนี้ด้วย ค่ะ
คู่สามีภรรยาก็คือฝรั่งกับภรรยาชาวไทยเนี่ย

และแถมให้ก็คือมีเยาวชนด้วย

สำหรับในคู่หนึ่งก็จะบวกเยาวชนไปด้วยอีกคนหนึ่ง
ให้ช่วยกันไปจับปลาช่อน

ห้านาทีเท่านั้นในการที่จะจับปลาช่อนให้ได้มากที่สุด
ใครจับเจ้าปลาช่อนช่อนฟิชมากที่สุดชนะไปเลย

หนึ่งสตาร์ท เอาล่ะ ลงไปแล้วลงไปแล้วไล่จับโอ้ย
ช่อนมันจะอยู่มั้งแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้จับง่ายมันมันหายาก
ลื่นมันหมื่นมันหมื่น มันหมื่น ใช่มันหมื่น มันอะไรนะ มันหมื่น มันมาเป็นหมื่นเลย
ไม่ใช่มันลื่นภาษาอีสานไง ภาษาอีสาน
ยิ่งถ้ามันอยู่ในภาคอีสานมันจะหายากมาก เพราะว่า
มันจะกลายเป็นปลาซ่อน หาไม่เจอเลยนะ แต่ถ้ามันอยู่ภาคกลาง
ปลาช่อน ง่ายสบายใจ ปลาช่อนเจ้า ช่อนตะช่อนตะ ช่อนตะ ภาคเหนือ ภาคใต้
ตกลงนี่คือ ที่อีสาน ป่าซ่อนแต่ซ่อนยังไงก็หาเจอ จ้ะ
นี่จับได้แล้วจับแล้วใส่ลงไปในถุงพลาสติกแบบนี้
คุณภรรยาจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยที่ดีในการ ใส่ถุงถือถุงไว้
ช่อนมาใส่มาในถุงพลาสติกมัดอย่างดีเอาล่ะส่วนคุณฝรั่ง
คุณสามีก็ไล่หาไปเถอะภาพบรรยากาศมันสนุกสนานจริง
เพราะฉะนั้นต้องไปดูพร้อมกับเสียงเพลงที่เราจัดให้ครับ
คนคนสุดท้ายนี่คงจะหาไม่ได้แล้วครับ

คือไปอยู่ข้างนอกเนี่ยกลายเป็นปลาช่อนคลุกฝุ่นคลุกดินเลยนะ
นี่คือคนนี้วันนี้คงจะหาไม่เจอแล้วครับ
แต่บางคนมันก็จับได้จับเก่งมาเป็นถุงมะเริ่มยกภรรยาสักทีโชว์ความแข็งแรงแล้วก็ได้ผู้ชนะจนได้
ส่วนภรรยาก็คือนางสมหมายคำใสพาเป็นภรรยาชาวไทยจับได้กี่ตัวรู้ไหม

จดเอาไว้ให้ดีคุณผู้ชมครับเลขดีเลขเด็ด
ยี่สิบสองตัว สอง อุ้ย
สอง จัดไปเก่งจริง
จดทำไมออกไปแล้ว
ไม่จดเอาไว้ให้รู้ว่าอ๋อสองสอง อ๋อ งวดที่แล้วนี่นะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่พอจับได้นะเขาก็ไปรับรางวัล
นี่ถ้าเป็นซีเกมแล้วก็ให้เหรียญทองเลย
นี่พูดภาษาอังกฤษไม่พอนี่พูดภาษาอีสานกันได้ด้วยนะ
นี่น้องใบตองลองพูดดิถ้าพูดว่าชนะทำไงนะ
เฮาชนะติแมน บอ อีหลีตัวเออแมนบอ

เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษหรือว่าพูดภาษาไทยกลางอย่างเดียวนะ
อีสานเขาก็ว่าวได้ ว่าวได้ว่าวเก่ง ว่าวได้ว่าวเก่ง
อีหลียิ่งหน้าหนาวนี่ว่าวเก่ง อันนั้นเล่นว่าว หน้าหนาวเขา เล่นว่าวปักเป้าจุฬากัน นี่
นี่ผู้ที่ชนะเลิศยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็สุดยอดจริงผมแนะนำอย่างนี้ละกัน
ใครที่ไปสุรินทร์นะลองไปกันหน่อยงานนี้ไม่ได้ว่าไปจับปลาซ่อนนะ
ไม่ต้องไปหาปลาซ่อนอะไรกับเขาหรอกนะ
คุณผู้ชมไปงานนี้เขาจัดกันก็คืองานของดี
อำเภอประสาทและงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
คือเขาเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดมาจนถึงวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
โอ้วันนี้วันสุดท้าย วัน สุดท้าย
ไปกันได้นะจ๊ะยังเหลืออีกหนึ่งวันไปกันได้นะจ๊ะ
จริงแล้วเนี่ยการที่มีเขยฝรั่งอยู่ในประเทศไทยดียังไงรู้ไหม

คือเขาจะสามารถเป็นไกด์ท้องถิ่นในการนำเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้

ดิฉันเคยไปเที่ยวที่หนึ่งเพราะว่าเป็นแบบที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
แล้วก็มีเขยฝรั่งที่เขาทำหน้าที่เป็นไกด์ท้องถิ่นแนะนำการท่องเที่ยวเพราะฉะ
แล้วก็เป็นการทำให้การท่องเที่ยวในท้องถิ่นในชุมชนเนี่ยแพร่ขยายออกไปสู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ยอดน้องใบตองนี่เขาสเปคเขาแต่ก่อนนะสมัยหนึ่งนะเขาชอบฝรั่งมากเลยนะ

ทำไม เม็ดมันเยอะ เม็ดเยอะ ใช่

ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยให้ความรู้ผิดกับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ไม่จริงแล้วอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง
ก็เลยมามีกิจกรรมสนุกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน